คุณผู้ชมไปดูที่อุดรธานีกันนะคะ
ตำรวจคุมตัวสามีค่ะก่อเหตุ ฆ่าภรรยานะคะ
ซึ่งสามีสารภาพเลยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ไปดูกันหน่อยค่ะ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจสพอุดรธานีได้รับแจ้งมานะคะว่า
มีคนถูกทำให้เสียชีวิตในบ้านหลังนึงที่ตำบลหนองนาคำ

พอไปถึงเนี่ยพบศพของนางลำไพรโควัฒนกุลวัยสี่สิบเอ็ดปี
สภาพก็คือนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่ห้องครัว

ปรากฏว่าบาดแผลที่เจอเนี่ยเป็นบาดแผลที่ถูกของแข็งมีเหลี่ยมทุบตีที่หน้าผากหนึ่งแผล
ที่ศีรษะด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
แล้วก็มีร่องรอยฟกช้ำที่ใบหน้าแล้วก็ตามลำตัวอีกหลายแห่งด้วย

อันนี้ปกติแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประตูมันคือธรณีประตูที่มันเป็นขั้นเล็กที่เราจะต้องก้าวข้ามอะค่ะ
เป็นเหมือนกับสเต็ปเล็กและเป็นไม้ยาว
นายสมเดชยันพิมายสามีผู้ตายบอกว่า เมียผมเมา แล้วก็เลยล้มหัวฟาดพื้นตาย
ซึ่งตอนนั้นสามีก็เมานะตอนให้การตอนแรก
แต่พอส่างเมาปุ๊บจิตสำนึกเริ่มกลับมายอมรับสารภาพบอกว่าผมผมฆ่าภรรยาเอง
ผมเมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันแล้วผมก็คว้าไอ้ธรณีประตูเนี่ย ตีหัวเมียจนตาย
หลายคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วธรณีประตูมาคว้ามาตีหัวกันยังไง

นายสมเดชคนนี้นะถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วเขาก็เล่าบอกว่าเขาไปกินเหล้าบ้านเพื่อนมา
ทีนี้จังหวะกลับบ้านก็แวะซื้อเบียร์ที่ร้านค้าจะกลับมากินต่อที่บ้าน
แล้วก็เลยทะเลาะกับเมียอย่างรุนแรงเลย
จังหวะเดินเข้าบ้านค่ะ ตัวเขาอะ เอ่อเดินสะดุดธรณีประตูแล้วก็ล้มหน้าทิ่ม ครับ
เขาก็เลยโมโหแล้วก็เลยไอ้คว้าไอ้ธรณีประตูอันนี้คือมันบางอันบางอันมันอยู่ติดกับพื้น
อันก็คือแค่วางไว้เฉยคือมันยกออกมาได้

ก็หยิบมาแล้วก็เครื่องธรณีประตูนี้ใส่หัวเมีย
หยิบกระติกน้ำสาดน้ำใส่ให้ได้สติอีกแล้วก็ไปนอนดูทีวีไม่ได้สนใจเมียคือกินด้วยกันมาทั้งคู่เมาด้วยกันทั้งคู่ไง

ทีนี้เมียก็พยายามคลานไปที่ห้องครัวค่ะสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละคือเห็นเมียไม่ไม่หือไม่อือไม่กลับไม่อะไรมาก็เลยเดินไปดูถึงเห็นว่าเมียตายแล้ว
พยายามจะช่วยแต่จับชีพจรดูก็ไม่มีแล้วค่ะตกใจมากคิดอะไรไม่ออกคิดแต่กลบเกลื่อนหลักฐานอย่างเดียว ก็เอาน้ำมาล้างเลือดในห้องแล้วก็รีบไปบอกแม่แล้วก็ประธานชุมชนให้รู้ ครับ
พอทำแผนเสร็จแม่นายสมเดชก็วิ่งเข้ามาสวมกอดลูกเนี่ยค่ะ ก็ให้กำลังใจนะแต่ก็ต้องรับกรรมในสิ่งที่ต้องทำมาแหละ
กราบเท้าขอโทษแม่ไป อืมเขาก็บอกด้วยนะคะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำจริงๆมันเป็นเพราะความเมาเขาไม่ไม่ได้มีสติเลย